คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าค่ะคดีครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรนะคะ
ก่อนหน้านี้ครูจอมทรัพย์เนี่ยขับรถชนคนตายที่จังหวัดนครพนม

พอออกมาจากคุกขอรื้อฟื้นคดีใหม่บอกว่าตัวเองตกเป็นแพ้
แล้วก็เอาพยานหลักฐานมาเพียบเลยบอกว่าคนที่ขับชนจริงจริงอะ
คือในสับวาปีตรวจสอบไปตรวจสอบมาโอ้โหพยานเท็จทั้งนั้นก็ต้องกลับเข้าคุกอีกรอบหนึ่ง
ครูจอมทรัพย์และพวกที่ร่วมกันปั้นพยานหลักฐานอันเป็นเท็จน่ะนะคะ
เมื่อวานนี้ศาลท่านได้อ่านคำพิพากษาไปแล้ว
บางส่วนคนที่เป็นพยานให้กับครูจอมทรัพย์เนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ไม่ได้รับการประกันตัว สารท่านบอกว่าเดี๋ยวให้ยื่นประกันอีกทีวันนี้
นายประทีบนวลเศษอายุห้าสิบเจ็ดปี
อดีตข้าราชการครูและนายสุริยานวลเจริญหรือครูอ๋องเพื่อนสนิท
ที่ตกเป็นจำเลยแล้วก็สารท่านอ่านคำพิพากษาให้จำคุกนางจอมทรัพย์เนี่ยแปดปี
ครูอ๋องเนี่ยเจ็ดปีเก้าเดือนโดยไม่รอลงอาญา
สารจังหวัดนครพนมบอกว่าเรื่องของการประกันตัวเนี่ย
เมื่อวานศาลท่านบอกว่าทั้งคู่เขามีหลักทรัพย์เป็นเงินสดห้าแสนมามายื่นต่อสาร
แต่สารจังหวัดนครพนมบอกว่าเป็นอำนาจของสารอุทธรภาคสี่
เดี๋ยวให้มาอีกทีเนี่ยวันนี้วันนี้ทนายความก็เลยไปอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็นำเอกสารหลักฐานไปขอประกันตัวครูอ๋อง
กับขอประกันตัวอดีตครูจอมทรัพย์นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นศาลท่านบอกว่า
ต้องวางหลักทรัพย์การประกันตัวเนี่ยคนละแปดแสนบาท
ในส่วนของครูอ๋องมีค่ะครับมีแปดแสน
ทนายความก็เอาเงินสดไปยื่นวางประกันต่อสาร

แต่ครูจอมทรัพย์เงินไม่พอ
สารท่านบอกแปดแสนแต่ครูหามาได้
อดีตครูขออภัยหามาได้แค่สองแสน
ขาดอีกหกแสนครับก็เลยต้องอยู่ในเรือนจำกลางจังหวัดนครพนมต่อค่ะ
กว่าจะหาเงินมาวางประกันจนครบนะคะ
แล้วก็รอขั้นตอนการพิจารณาตัดสินของสารอุทธรณ์ต่อไป
ส่วนคนอื่นได้รับการประกันตัวไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
พยานนางทัศนีหานพยักษ์ศาลจังหวัดนครพนม
สั่งจำคุกสองปีสิบเก้าเดือน
นางทองเรศวงศรีชาสารสั่งจำคุกสองปีสิบสองเดือน
นายนิรันดิ์แสนเมืองโคตรอดีตสามีของนางจอมทรัพย์
ที่ร่วมช่วยเหลือในคดีนี้ค่ะ
สารสั่งจำคุกสองเดือนไม่รอลงอาญา
แต่สารจังหวัดนครพนมอนุญาตให้ใช้ตำแหน่งข้าราชการ
ขอประกันตัวไปตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วก็รอยื่นอุทธรณ์คำสั่งสารกันต่อไปนะคะ
มีอะไรจะฝากไปทางกระบวนการยุติธรรมไหมครับ
ก็ขอบคุณศาลอุทธรณ์ภาคสี่ที่ให้ความเมตตา

แกยังจะต้องไปมีภาระปัญหาอะไรไหมครับ

ก็คือเราดูแลเรื่องของคดีอย่างเดียวนะครับผม
คือแสดงว่าวันนี้ยืนยันครูอ๋องเรียบร้อย
ทีนี้ก็เลยเหลือแค่นางจอมทรัพย์ที่เงินประกันไม่พอ

ทนายความก็บอกว่าขอบคุณศาลทั้งศาลอุทธรภาคสี่
สารจังหวัดนครพนมที่ให้ความเมตตา

เดี๋ยวจะสู้กันจนถึงสารดีกานะคะ

โทษที่ไปปั้นพยานหลักฐานเท็จ

เรียกสิทธิอะไรต่างเงินเยียวยาเนี่ย
สารท่านสั่งจำคุกหนักกว่าคดีขับรถชนคนตายนะ

เข้าคุกไปอีกรอบนะคะ